ตอนนี้เทคโนโลยีที่มีการถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นมามาก
มีบทบาทสำคัญต่อผู้บริโภคในทุกคนนะครับ

โดยเฉพาะนักสื่อสารการตลาดต้องมีการปรับตัว
เพื่อทำการตลาดนั้นให้ตรงกลุ่มเป้าหมายเพิ่มมากขึ้น
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ เทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาตั้งแต่ระบบหุ่นยนต์ ระบบโลก
จนถึงปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทต่อผู้บริโภคและนักการตลาด บริษัท พี เอช ดี ประเทศไทย บริษัทในเครือ Omnicom Media Group ได้จัดสัมมนา พี เอช ดี Predestination Where We Are All Heading เพื่อแสดงวิสัยทัศน์ของ พี เอช ดี ในแนวทางการทำสื่อการตลาดในอนาคตอันใกล้ค่ะ
เนื่องจากช่องว่างระหว่างโลกออนไลน์และออฟไลน์

นักการตลาดจะต้องปรับตัวทำงานร่วมกับเทคโนโลยี
เพื่อส่งเสริมให้บริษัทสามารถให้บริการลูกค้า
ได้อย่างมีประสิทธิภาพเข้าใจผู้บริโภค
โดยนำความแม่นยำของข้อมูล

เรื่องของเทคโนโลยีมันจะมีเข้ามามีบทบาทมากเลยนะครับ

ถ้าเราได้ชี้แนะแนวทางด้านของเรื่องเทคโนโลยี

ของ การทำงาน
หรือการพัฒนาสินค้าและบริการของลูกค้าเนี่ย

ทำให้บทบาททางการตลาดเปลี่ยนไป
และก่อให้เกิดหน้าที่และตำแหน่งใหม่

การบริหารสื่อโซเชียล อีคอมเมิร์ส
และการหาจุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของการตลาด

ที่มีการรับเทคโนโลยีใหม่เข้ามาในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น
ซึ่งเครื่องมือนี้จะช่วยให้นักการตลาด

วิเคราะห์รสนิยมและความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน